สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมงค่ะ
คุณผู้ชมค่ะฝนที่เข้ามาตกในบ้านเราในช่วง สองถึงสาม วันนี้
พอจะดับร้อนบรรเทาแรงกันได้บ้างนะคะ
โดยฝนเนี่ยจะเน้นตกหนักนะคุณผู้ชมในสามภูมิภาคค่ะ
นั่นก็คือภาคอีสานตอนล่างค่ะภาคกลางและก็ภาคตะวันออกค่ะ
เนื่องจากบ้านเราในระยะนี้นะคะความกดอากาศสูงเนี่ย
มีกำลังอ่อนลงบวกกับมีลมใต้นะคะและลมตะวันออกเฉียงใต้
พัดปกคลุมนะคะหอบนำความชื้นเข้ามาปกคลุมประเทศไทยของเรา
ทำให้เกิดฝนฟ้าขนองขึ้นนั่นเองค่ะ
แต่ในสัปดาห์หน้านะคุณผู้ชมอากาศจะร้อนมากๆเลย
เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะช่วงอากาศร้อนแบบนี้
จิบน้ำนะคะรักษาสุขภาพกันด้วย
ส่วนวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปชมภาพ
ความน่ากลัวของดินถล่มในประเทศจีนค่ะ
นี่คุณผู้ชมดูสไลด์ลงมาแบบนี้
ชาวบ้านสามารถถ่ายภาพเอาไว้ได้นะคะ
สถานที่เกิดเหตุค่ะคือเมืองจินจงมณฑลสานซีนะคะ
ชาวบ้านถ่ายภาพเอาไว้ได้เคราะห์ดีที่ก่อนจะมาถึงคนที่ถ่ายภาพเนี่ย
ดินได้หยุดนะคะเพราะว่าไปเจอพื้นที่สูงนั่นเอง

และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ